ได้ทันค่ะก็ต้องมาต่อด้วยข่าวนี้เลยอะค่ะ
ที่มีช่างและรอปภสี่คนลงไปในท่อ
คอนโดมิเนียมบางนาที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะ
เป็นข่าวเศร้าเมื่อวานนี้เราให้ข้อมูลไปว่า
จากสี่ท่านที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะเสียชีวิตไป
ล่าสุดวันนี้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน
คนนะคะที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็โอ้โหภาพที่
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเขาก็แบบเศร้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น

คุณลุงท่านนี้เป็นหนึ่งในเป็นญาติของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็มาทำพิธีเชิญวิญญาณหลานชายที่เสียชีวิต
คือหลานของคุณลุงที่เสียชีวิตคือ
นายดิเรกอินทรังศรีที่เป็นหัวหน้าช่างอะนะคะ
ผู้เสียชีวิตอีกสองคนก็คือเป็นช่างเหมือนกัน
คนที่เป็นรอปภที่ลงไปช่วยคนสุดท้าย

คุณลุงบอกว่าบริษัทแจ้งว่าจะรับผิดชอบ
หลานลุงที่เสียชีวิตเป็นคนขยัน
แล้วเขาทำงานเลี้ยงลูกอีกสองคนแล้วเป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ ไม่ไม่มีครับไม่มี
ตุแบบนี้ขึ้น เกิดเรื่องมีใครติดต่อมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุครั้งนี้หรือยังบ้างหรือยังครับ ยังเลยเนาะ ไม่ครับ ครับผม ได้มีการ ได้มีการพูดคุยกับทาง ทางทางทางในบริษัทเขาว่ารับรับผิดชอบเต็มที่
ด้านคุณแม่ของนาย ทศพลฟัก สวัสดิ์ไม่มีครับไม่มีใคร
ก็ไปรับศพลูกชายจากโรงพยาบาลจุฬา
นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา

ส่วนตัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

ยังไม่ได้รับการติดต่อให้การช่วยเหลือจากบริษัทต้นสังกัดของลูกชายเลย

ยังเลยค่ะแม่เจอลูกชายครั้งสุดท้ายคือเมื่อวาน
ตอนเช้าก่อนออกไปทำงานก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร
นิษฐานว่าจมน้ำก็ต้องตามหมอเขาอะนะ มีค่ะอีกสองเดือนมารู้ผลฟังผลจ้ะ ขอบคุณนะคะ
คุณแม่บอกอีกสองเดือนถึงจะรู้ผล
ใช่ค่ะที่นักข่าวถามก็อยากจะทราบว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
เพราะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปจำได้ใช่ไหมคะตอนต้นบอกว่าไฟช็อต

ตอนกลางคืนที่เราได้ข้อมูลมาเพิ่มบอกว่าไม่ใช่ไฟช็อตหรอกเป็นก๊าซไข่เน่า

ตกลงคืออะไรกันแน่บ้างก็บอกว่าเอ๊ะหรือจมน้ำที่อยู่ในท่อที่มีน้ำขังอยู่เมตรหนึ่ง
คุณแม่บอกผลชนะสูตรเจ้าหน้าที่บอกอีกสองเดือน
ค่ะส่วนบรรยากาศที่วัดบางด้วนนอกที่สมุทรปราการ
นำร่างของนายวราวุฒิอู่นาฏช่างซ่อมบำรุงที่เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนา

ซึ่งต้องชาปนกิจทันทีค่ะเพราะตรวจพบเชื้อโควิด

มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงอะค่ะเหมือนกับว่าทางครอบครัวให้ข้อมูลว่า
ก็ถูกบังคับให้ไปทำงานนะคะพี่อุ๋ยทั้งทั้งที่ป่วยอะค่ะ
ติดโควิดแต่ว่าต้องมาทำงานอย่างนี้เหรอ
เนี่ยเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ ก็เลยต้องชาปนกิจเลย

คุณพ่อก็กอดโรงศพลูกชายร้องไห้จนวินาทีสุดท้ายที่นำเข้าเตาเผา
ญาติต้องประคองพ่อออกมาค่ะแล้วให้ไป

ใช่ไม่ได้ค่ะก็คือต้องเนี่ยบรรจุลงแบบแน่นหนาเป็นถุงซิปล็อกอะไรแบบนี้ไงคะ

เมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมลองดูท่อตรงนี้นะคะ ที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ ขนาดความกว้างก็คือสามคูณสี่เมตร อ่า

จะได้จะได้นึกภาพออกนะคะเพราะว่าตามที่เรารายงานข่าวเราเห็นแต่จากปากท่อใช่ไหมคะพี่อุ๋ย

เราก็เลยพยายามให้เกิดภาพให้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้น
ที่เราเห็นมีสองหลุมเนี่ยปากท่อข้างบนเนี่ยลงมาจะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะกว้างสามคูณสี่เมตรลึกประมาณสี่เมตรกว่ามีเครื่องสูบน้ำมีระบบไฟฟ้าอยู่ด้านล่างค่ะ

จากการส่งอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพอากาศลงไปในท่อ

ค่าออกซิเจนอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์

ค่าทุกอย่างที่ตรวจพบเกินมาตรฐานความปลอดภัยทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
คือปกติถ้าเกิดจะลงไปทำงานแบบนี้เขาจะต้องใช้เครื่องตรวจวัดบรรยากาศ
ก่อนแต่พอเนี่ยพอวัดจริงมันเกินค่ามาตรฐานหมดเลย
หมายความว่ามันอันตรายลงไปอันตรายเลยค่ะ
ที่เขาจะลงไปเนี่ยเขาจะไปซ่อมไอ้เนี่ยไอ้ตัวเครื่องสูบน้ำตรงนี้

แต่ลงไปเจอก๊าซพิษด้วยแต่ว่าบางคนก็บอกไฟรั่ว
มันจะต้องมีการแจ้งเตือนจริงๆแล้วมันจะต้องมีเครื่องตรวจเพื่อแจ้งเตือนค่ะว่า ก๊าซด้านในท่อเนี่ยมันเกินค่ามาตรฐานหรือเปล่า ครับ
ผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่าถ้าฆ่าเป็นแบบนี้ที่เล่าไปเนี่ยค่ะ

คุณภาพอากาศแบบนี้ลงไปทำงานไม่ได้เลยนะคะ

นี่นี่ไงนี่นี่เครื่องตรวจนี่เห็นไหม
คือถ้าลงไปมันอาจจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันที่พร้อมกว่านี้

ถ้าลงไปแบบไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าไม่เกินสี่นาทีคือน็อกเลยนะคะ โอ้โห นี่ก็เป็นเป็นระดับที่ไม่สามารถให้ คนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทำงานได้นะครับเพราะว่า
เป็นบรรยากาศอันตรายนะครับตอนนี้ครับผม ปริมาณค่าทั้งสามตัวที่วัดได้ณแต่ละจุดสามจุดนะครับถือว่าสูงกว่าเกินการที่จะให้คนลงมาทำงานทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ จุดที่วัดได้คือจุดกลางบ่อและจุด ล่างสุดนะครับที่เป็นอันตราย
แต่โดยปกติแล้วถ้าเราวัดได้ขนาดนี้ก็ไม่ไม่สามารถให้เจ้าหน้าที่ลงไปปฏิบัติงานในที่อับอากาศลักษณะนี้ได้อยู่แล้ว
คือจะเห็นภาพเมื่อสักครู่ที่เจ้าหน้าที่นำเครื่องตรวจวัด

คือมันมีเสียงเตือนจริงตามภาพ จะมีเสียงเตือนขึ้นมา แน่
คือถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะทำงานด้านในท่อจริงเนี่ยเขาต้องใช้เครื่องตัวนี้วัดก่อนว่า

แต่เหมือนกับญาติพี่น้องของผู้ที่ลงไปในท่อเขาบอกเลยว่าไม่ใช่หน้าที่ของพวกเขาไงคะ

ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่ามีหัวหน้าช่างคนหนึ่งเขาบอกว่าให้เนี่ย
ความจริงไม่ได้สี่คนนะสี่คนที่เขาประสบเหตุใช่ไหมมีอีกคนนึง
ให้ห้าคนนี้ลงไปซ่อมหรือไปดูเรื่องไอ้พวกเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำที่อยู่ด้านล่าง
ซึ่งตอนนี้ยังตามหาหัวหน้าคนนี้ไม่เจอนะ
คือเราได้คุยกับคนนี้ค่ะเป็นคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะพี่อุ๋ยก็คือช่างค่ะ

ช่างซ่อมบำรุงอาคารค่ะนายอมรินสอนเจริญเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดฟังเขาหน่อยค่ะ

บอกแบบนี้เมื่อวานก่อนเกิดเหตุนายดิเรกเป็นหัวหน้าช่างค่ะ

นายดิเรกคือหัวหน้าช่างแต่งตัวเตรียมพร้อมลงไปในท่อ

แต่พอลงไปเงียบขาดการติดต่อไปเลย
ในก๊อฟซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาคาร

ก็เลยส่องไฟดู เห็นนายดิเรกจมน้ำอยู่ค่ะ

ก็เลยวิทยุสื่อสารเรียกขอความช่วยเหลือ

นายวราวุฒิเห็นท่าไม่ดีก็เลยตามลงไปในท่อเพื่อไปช่วยแต่ลงไปแบบไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน
ก็เลยจมน้ำไปอีกคนนึง ตัวนายอมรินบอกว่า อืม
ผมกับนายทศพลเห็นว่ามันไม่ใช่แล้วเหตุการณ์มันผิดปกติแล้ว
ก็เลยลงไปเพื่อจะช่วยนายทศพลลงไปก่อน
นายอมรินบอกผมตามลงไปพอนายทศพลลงไปปุ๊บ
เท้าแตะน้ำปั๊บเหมือนตัวดีดเลยอะพี่อุ๋ยมือหลุดจากบันไดไปเลย
ตรงนี้แหละค่ะเขาก็เลยเชื่อว่ามันคือไฟรั่ว
ระหว่างนั้นคุณสารีมาที่เป็นรอปภค่ะ

เขาเห็นว่าอยู่ข้างล่างกันเขาก็เลยลงไปช่วย
ก็เลยกลายเป็นลงไปสี่ไงคะ

อมรินหลุดขึ้นมาเพื่อไปสับคัทเอาท์
รอปภไปลงไประหว่างนั้น
เขาคิดว่าต้องเป็นเรื่องของไฟดูดอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นประเด็นไฟรั่วไฟช็อต

ผสมกันทั้งสองอย่างอันนี้ก็ไม่แน่ใจ

รอพอผมก็เอาเชือกมัดเขาก่อนลงนะครับ

เท้าเขาแตะน้ำเขาปล่อยมือเลย
แต่บอกว่ามันเป็นการ์ดไข่เน่าไม่ใช่พี่
ถ้าเน่าถ้ากาไข่เน่าทำไมผมไม่น็อก

นี่ค่ะคนนี้ก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดนะคะ
คือคุณอมรินบอกว่าถ้ามีก๊าซจริงเนี่ย
ผมก็ต้องน็อกไปด้วยสิผมก็ลงไปนะ

ทีนี้ค่ะทางผู้กำกับการสอนอบังนาก็เลยบอกว่า
ให้มันชัดคือมันต้องรอผลจากชุดพิสูจน์หลักฐาน
คือตอนนี้ยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่ประเด็นใด

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟช็อตไฟรั่ว

จนทำให้ขาดอากาศหายใจในการปฏิบัติงาน
คือต้องพิสูจน์ในหลายส่วนเพื่อประกอบสำนวนคดี
เนื่องจากว่าเรื่องนี้มีผู้เสียชีวิตสามราย

หมายความว่าต้องมีคนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือหัวหน้าช่างหัวหน้างาน คุณดิเรก แต่จะมีใครที่สั่งการมอบหมายมาอีกทีนึงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปไล่ ใช่ค่ะ ลงไปคนแรกเลยค่ะพี่อุ๋ย